แล้วพูดถึงเรื่องของการเฉลิมฉลองปีใหม่นะคะ
คือทุกที่ตอนนี้ก็นับถอยหลังสู่การเฉลิมฉลองแล้ว
แต่ว่าขอส่งใจไปช่วยที่ชายแดนที่แม่สอดจังหวัดตากหน่อยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังได้รับผลกระทบนะคะ
จากกรณีที่ทหารเมียนมาระดมยิงลูกระเบิดถล่มที่มั่นทหารกะเหลี่ยง
ตั้งแต่เช้ามืดนะคะนานหลายชั่วโมงแล้วก็แรงระเบิด
ก็ทำให้บ้านเรือนในฝั่งไทยสั่นสะเทือนด้วยนะคะ
ชาวบ้านเองก็หนีตายวิ่งไปหลบกระสุนอยู่ในบ้านค่ะ
นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ฝ่ายปกครองของหมู่บ้านดอนชัยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
ต้องประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านดอนชัย
หาพื้นที่ปลอดภัยหลบภัยอย่างเร่งด่วนเลยค่ะครับ
เพราะว่าทหารกองทัพรัฐบาลเมียนมา
ที่หมู่บ้านแม่ทอดตะเลเขตจังหวัดเมียวดีที่เมียนมา
ครั้งนี้เป็นการระดมยิงลูกระเบิดวิถีโค้งและปืนกล
ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบสองสัปดาห์ โอ้

แล้วก็ยิงปะทะด้วยอาวุธหนักและปืนกลจำนวนมากทีเดียว
ซึ่งส่งผลกระทบกับทางฝั่งไทย
ชาวบ้านหมู่บ้านดอนชัยฝั่งชายแดนอำเภอแม่สอด
ซึ่งมีบ้านเรือนใกล้กับแม่น้ำเมยกั้นพรมแดนอยู่เนี่ย
คืออยู่ไม่ได้ค่ะแตกตื่นตกใจเสียงระเบิด
หลบอย่างนี้ค่ะคือหลบใต้ถุนบ้าน
หลบอยู่ใต้ถุนบ้านขอหลบภัยบ้านญาติ

บางคนก็ขับรถออกจากหมู่บ้านไปเลย
หมู่บ้านอื่นเพราะตรงนี้อยู่ประชิดชายแดน
เสียงปืนจากการยิงปะทะของทหารสองฝ่ายในเมียนมา
ก็ยังมีเป็นระยะระยะนะคะ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่หกแม่สอด
ต้องใช้รถหุ้มเกราะสองคัน
ขับลาดตระเวนเรียบแนวแม่น้ำเมย

อย่างเข้มงวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หลับไม่สบายค่ะนะคะซึ่งเหตุการณ์ในเมียนมา
ที่เกิดขึ้นมานานร่วมสัปดาห์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า
ทำให้ชาวกะเหลี่ยงหนีตายเข้ามาหลบภัยชั่วคราว
ที่ท่าคอกวัวเมยโค้งตำบลมหาวันอำเภอแม่สอด
จังหวัดตากถ้านับตอนนี้รวมสัปดาห์ก่อนนะ

นี่ค่ะที่ต้องข้ามน้ำข้ามดินแดนมาอยู่ในฝั่งไทย
ในฐานะผู้ลิภัยนะคะ

ทำให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ฝ่ายปกครองของฝั่งไทย
จะต้องดูแลประชาชนคนไทยเองที่อยู่ตามแนวชายแดนจังหวัดตาก
รวมถึงในส่วนของผู้ที่ลีภัยเข้ามา
ผู้ที่อบพยพเข้ามาก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
เราติดตามสถานการณ์ได้จากคุณระวีการแก้ววิจิตรนะครับ
มาจากหมู่บ้านบ้านแม่กุใหม่
ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับเชิญครับ
สถานการณ์กองทัพทหารเมียนมา
กระหน่ำยิงลูกระเบิดเข้าฐานที่มั่น
และวันนี้นะคะก็มีการยิงปะทะตั้งแต่ช่วงเวลาตีสี่เช้ามืดจนถึงช่วงแปดโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งแรงระเบิดทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ฝั่งไทยต่างหาที่หลบภัยค่ะ อย่างเมื่อช่วงสองชั่วโมงที่ผ่านมาบริเวณคอกวัวกำนันปัน
ท้ายหมู่บ้านดอนชัยในตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่อยู่ติดริมแม่น้ำเมยยังได้ยินเสียงทหารเมียนมาระดมเปิดฉากยิงปืนคอหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร
เข้าที่กลางหมู่บ้านแม่ท่อตะลอในจังหวัดเมวดีประเทศเมียนมาโดยมีการยิงตอบโต้ด้วยปืนเล็กยาวของทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เป็นระยะค่ะ
จากนั้นนะคะมีการปฏิบัติการทางอากาศด้วยการใช้เฮลิคอปเตอร์ยิงจรวดถล่มพื้นที่เป้าหมายดังกล่าวต่อเนื่องเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ
และล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะก็ยังคงมีการยิงปะทะกันอย่างต่อเนื่องโดยยังไม่ทราบรายงานเรื่องความสูญเสียของทั้งสองฝ่ายค่ะ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตึงกำลังจุดตรวจบริเวณถนนเลียบแม่น้ำเมยพร้อมประกาศเสียงตามสายเตือนชาวบ้านฝั่งไทย
ห้ามเข้าใกล้พื้นที่แนวปะทะเด็ดขาดและได้อพยพผู้หนีภัยความไม่สงบมาอยู่ในที่ปลอดภัยชั่วคราว
คือจุดคอกวัวมหาวันเมยโค้ง ในพื้นที่ของบ้านแม่กลเกณฑ์ซึ่งเป็นที่ปลอดภัยจุดหลักค่ะ
มีจำนวนผู้หนีภัยเป็นชาวกะเหลี่ยงที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเมยฝั่งชายแดนไทยเมียนมา
พยพมาพักอาศัยที่นี่รวมกว่า สี่พัน คน ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพด้านในค่ะ
ด้านชาวบ้านในพื้นที่ก็ให้ข้อมูลค่ะว่าได้ยินเสียงปืนและระเบิดอย่างต่อเนื่อง
ก็รู้สึกกลัวและเห็นใจชาวกะเหลี่ยงที่ต้องอบพยพข้ามฝั่งมา
โดยอยากให้สงครามสงบเพราะไม่อยากอยู่อย่างหวาดระแวงค่ะ
ได้ยินตอนตีสี่สามสิบเจ็ดนาทีครับ อืมได้ยินลักษณะยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
มันดังมากเลยเสียงระเบิดที่ปืนใหญ่ แล้วตอนหกโมงนี้ โอ้
ปืนเล็กยิงเยอะเยอะเลย กลัวไหมคะ กลัวนิดหน่อย
มันมันเคยชินซะแล้ว ค่ะ แต่เห็นบอกว่าครั้งนี้หนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
หนักครับหนักอยากให้สงบมากๆเพราะสงสารเขาอะ
คนคนไทยคนพม่ามันนี่ก็ คนคนเหมือนกันแหละ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีที่ปลอดภัยชั่วคราวบริเวณวัดดอยพระธาตุในตำบลแม่กุ
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งถือเป็นจุดแรกรับที่อยู่ใกล้กับบ้านเรือนของผู้หนีภัยความไม่สงบ
จำนวนกว่าหนึ่งพันคนโดยกลุ่มผู้หนีภัยที่อยู่บริเวณนี้
บางส่วนนะคะก็มีความเป็นห่วงบ้านและสัตว์เลี้ยง
จึงมีการร้องขอให้เจ้าหน้าที่นำรถไปส่งเพื่อนั่งเรือข้ามฝั่งไปดูบ้าน
ในช่วงที่เสียงปืนสงบลงเป็นระยะค่ะซึ่งในจุดนี้ยังพบปัญหาด้านสาธารณูปโภคนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของจำนวนห้องน้ำไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้หนีภัยความไม่สงบ
ซึ่งระหว่างนี้นะคะก็อยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างเพิ่มเติมให้แล้วเสร็จค่ะ
ประหลัดอำเภอแม่สอดก็ให้ข้อมูลค่ะว่าขาดในเรื่องของสิ่งของใช้สำหรับเด็กนะคะ
รวมไปถึงวัตถุดิบในการนำไปประกอบอาหารสดค่ะซึ่งใครนะคะที่อยู่ในพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือว่าผู้ใจบุญในพื้นที่อำเภอแม่สอดนะคะสามารถติดต่อขอบริจาคนะคะ
หรือว่าเดินทางมาบริจาคได้ที่กองอำนวยการร่วมในพื้นที่ของบ้านโกงเกณฑ์นะคะ
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์ความไม่สงบอยู่ในพื้นที่นะคะ
หากมีความเคลื่อนไหวจะรายงานกลับไปยังสถานีค่ะนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นค่ะ
ระวิการแก้วิจิตรายงานจากพื้นที่ตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
ขอบคุณทีมข่าวนะครับเพราะนี่คือสถานการณ์ตึงเครียดที่เกิดขึ้นนะครับ
ในการต้องดูแลทั้งคนไทยเองแล้วก็ชาวเมียนมาที่อพยพเข้ามานะฮะ